เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้หลายคนตกอกตกใจ
สไลด์ดูไอจีอยู่ค่ะไอจีของพี่โอพักจิราพิธีกรแล้วก็นักแสดงชื่อดังเนี่ย
เขาโพสต์เอาไว้โพสต์เอาไว้บอกว่าขอลดสถานะกับสามีคุณเฟียส
ให้เหลือเพียงแค่พี่น้องกันหลายคนตกใจเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
โอเนี่ยได้โพสต์ข้อความว่าเธอกับสามีได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง
คือเรื่องของคนสองคนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ขอพูดที่นี่ที่เดียวไม่ขอออกรายการแล้วก็สัมภาษณ์ใด
เพราะว่าเราสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกร่วมกัน
เกลียดกันโกรธกันและขอให้ทุกคนเข้าใจนะคะ
อกจากนี้ค่ะพี่โอก็ยังได้พิมพ์ทิ้งท้ายนะว่าขอบคุณครอบครัวของอดีตสามี

ซึ่งพอหลังจากที่พี่โอเนี่ยโพสต์ข้อความนี้ไป
ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงค่ะ
รวมไปถึงชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้เยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นเมเฟื่องอารมณ์นะคะบอกว่ารักเธอ
เช่นเดียวกับพี่หนิงปณิตาบอกว่ารักกอดแน่น
นี่พี่เอ๋พรทิพย์ก็ส่งหัวใจให้
คุณกระแตเองก็เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะบอกว่ารักและเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ
เราสามคนเองก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่โอด้วยเหมือนกัน
เอาเป็นว่าเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริง
แล้วจริงแล้วเนี่ยหลายคู่ในวงการบันเทิงที่เลือกที่จะลดสถานะ
แต่ว่ายังคงความเป็นพ่อแม่และยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่นะคุณผู้ชมนะ
ใช่แล้วค่ะก็ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่กันไปนะคุณผู้ชมนะ